And gentlemen, welcome to ไทยรัฐมวยไทย Fighter ขอต้อนรับ
ท่านเข้าสู่รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ และขอเชิญพบกับ สอง พิธีกร
กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราหยุดกันไปเต็มถึงหนึ่งเดือนนะครับ
เรียกได้ว่าความมันยังเหมือนเดิม

ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาแบบนี้

และผมท็อปไฟเตอร์เทพพิมะเที่ยงแท้
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ

เราคิดถึงแฟนมวยทุกท่านมากเลยนะครับ

เราคิดถึงท่านหมดเลยนะครับ Good afternoon.
Ladies and gentlemen, welcome to the best international Thai boxing show on T V. And now, Thai Rat Muay Thai Fighter. Join us every Saturday at two p m to four p m on Thai Rat T V, Channel thirty-two. และก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณฟอร์ด
และขอขอบคุณปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้า

สิ่งที่ทำให้รายการนี้แตกต่าง
จากรายการอื่นคืออะไรน้องกาย

รู้ผลแพ้ชนะทันทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม

ถ้าชกมันนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
แต่ถ้าชกได้สนุกดุเดือดสุดนะครับ

๑๐๐๐๐บาทครับ

นักชกทั้งห้าคู่ในวันนี้แล้วนะครับ

นักชกในคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า

เจอกับเรด้าเดอแดนลำดวน

Takes on เรด้าเดอแดนลำดวน.
คู่ที่สามนะครับปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบ
เจอกับเพชรแปดแสนสิงห์นวะอาวุธ

วันนี้มาซัดกับเพชรสร้างบ้านสิทธิ์

ลูกบ้านใหญ่ takes on เพชรสร้างบ้าน ศิษย์บอลสกุล.
คู่เอกของเราเพชรวีโว่ลูกคลองกลางเจอกับอภิวัตรสอ
มนึก Main Event เพชรวีโว่ลูกคลองกลาง versus อภิวัตรสอ
สมนึก คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่อย่า
เพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกับรายการ มวยไทย ไทยรัฐ ไฟเตอร์ กลับมา
ระเบิดความมันกันเลยดีกว่านะครับกับรายการไทย

และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปทำความรู้จักกับนักชกใน
มุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอเสลภูมิจัง
วัดร้อยเอ็ดนะครับชกมาแล้ว สี่สิบสี่ ไฟต์ชนะ สามสิบสาม ไฟต์

Here for ดาบดำปตททองทวี
เรามาทำความรู้จักนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ชกมาแล้ว สามสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบห้า ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบ ไฟต์ครับ

สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้หลังจากที่ห่างหายไป หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ
เรากลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งด้วยความมันความสนุกครับ
ประจำวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนครับ

ต้องบอกว่าไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
รายการมวยไทยทำเพื่อสนับสนุนด้านกีฬาครับ

เพื่อที่ให้มวยไทยไปสู่ระดับโลก

เพชรวีโวลูกคลองกลางครับ
จะเจอกับอภิวัตสสมนึก
โดยทางด้านอภิวัตจะต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลกรัมครับ

จะเจอกับเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกลที่กำลังมาแรงในขณะนี้

ระหว่างทางด้านเมคาลูกคลองกลางครับ

ล่าสุดเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเมคามาได้ครับ
ในรูปแบบ สาม ยก วันนี้มาชกในรูปแบบ ห้า ยกครับ
ทางด้านดาบดำครับนายอัธวุฒิชัยดำครับ
จากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวัยสิบเจ็ดปี

เสมอสองอ่าเสมอหนึ่งชนะสองครับ
ส่วนทางด้านเมคาครับนายรัฐธรรมนูลธรรมยุราครับ
จากบางบ่อครับสมุทรปราการวัย สิบเก้า ปี
จากค่ายมวยลูกคลองกลางเมื่อสักครู่นี้คุณพิเชษกลมเกลียวครับ
หัวหน้าค่ายขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเมคา
มาเลยครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งในรูปแบบสามยกครับวันนี้

มุมน้ำเงินเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ในครั้งก่อน
แต่ครั้งก่อนนั้นเป็นการเจอกันในระบบสามยกนะครับ
วันนี้เจอกัน ห้า ยกครับ มาพิสูจน์นะครับว่าใครจะเร่งแรงแซงปลายได้ดีกว่ากัน
รู้ชั้นรู้เชิงกันมาเรียบร้อยแล้วครับเคยเจอกันมา
ดำดำนี่เป็นนักชกรุ่นน้องครับ ด้านเมคาได้เปรียบลอยกว่า
เกาะนั้นแทงเข้าหน้าขาก่อนครับเจ้าดาบดำ พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
ไม่มีใครหนีใครแล้วครับขวาต่อขวา สายนั้นวัดระยะ
บอกว่าเป็นมวยที่ลูกบ้าเยอะครับดาบดำ
เป็นการกระโดดแล้วก็ต่อยด้วยสองหมัดครับดาบดำ
ทำแบบจาพนมเลยครับ

ดำเมคาก็ไม่หนี
วันนี้ค่ายมวยลูกของกลางส่งเข้าประกวดสองรายครับ
อีกหนึ่งคนนั่นก็คือเพชรวีโว่ลูกของกลางจะชกเป็นคู่เอกนำรายการ
หรือว่าชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้าพญาเสือดำครับเฮมาแล้วครั้ บ โอย

โอ้โหกระโดดต่อยมัดนี่เจอถีบเลยครับ

มวยเข่าอาชีพครับ

มาเจอทีโอ้แล้วคืนด้วยแข้งซ้ายทันทีเลยครับ

เข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ไทยไฟเตอร์นั้นไม่เน้นในเรื่องการพนันนะครับ

เราพยายามทำมวยไทยให้เป็นกีฬาระดับ
โลกที่ทุกคนดูได้สัมผัสได้

แล้วก็อย่าลืมรายการร้องได้ให้ล้าน

ที่มีเพลงลูกทุ่งในหัวใจครับ

กรป๋านุ่มสันติสุขพรมศิริครับ
แล้วก็เป็กกี้ศรีธัญญาทุกวันเสาร์และอาทิตย์

ครับ ยกที่สองเริ่มขึ้นครับ ดาบดำขยับเข้ามาเจอซ้ายหน้าแล้วมีถีบไว้ครับเมคา
โอ้ หมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วครับซ้ายหน้าของ ดาบดำ แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
เจอกันครั้งก่อนนี่ที่ทางด้านเมคาแพ้วันนั้นต่อน้ำหนักให้กับเจ้าดาบดำครับ
หนึ่งกิโลวันนี้น้ำหนักพิกัดเท่ากัน ห้าสิบสอง
จุดห้า แล้วครับวันนี้ ดาบดำพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวและล็อกใน
มาไม่ดีมาไม่เต็มร้อยครับ

อย่างที่ภาษามวยบอกเลยครับอ่อนน้ำอ่อนนมนิดเดียวนี่ถึงชีวิตเลยครับ
ยามจะตบด้วยฮุกซ้ายดาบดำขยับเข้าไปเจอถีบ
แล้วครับพยายามจะถีบคืนแล้วล็อกในล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยม

ดำ มาครับ วงในของธนาเมฆาครับพยายามจะกระซวกครับ
เบียดเข้ามาเจอซ้ายหน้าของเมคา
แล้วมีลูกถีบโอ้แกจุกจิกเหลือเกินครับปักด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าขวาเข่าซ้าย วันนี้แก้เกมมาครับทางด้านเมคาส่วนดาบดำพยายามจะใช้จังหวะ
ลงล่างแบบนี้ครับ โอ้โห อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้มีหมัดมีศอกมีเข่ามีเจาะล่าง โอ้แล้ววงในเสียบด้วยซ้ายเลยครับเมฆา

จังหวะวงในนี่หมัดขวาของทางด้านดาบดำ
จะตุ้ยท้องครับทุบไปที่บริเวณลำตัวสีข้าง วางซ้ายโอ้เล่นงานบริเวณลำตัวเมฆาสวนด้วยเข่าซ้ายทันที
นี่ครับยัดซ้าย ไล่แขนกดไว้พยายามจะแทงขวาครับดาบดำดึงตัวลงมาได้
ดำเบียดเข้ามาเมฆาเสียบด้วยซ้าย ดำล็อกในโอ้เจอเข่าซ้ายอีกแล้วครับยัดไส้
เมคามีลูกทีเด็ดที่ยัดไส้หมดยกที่สองครับ

วันเสาร์นี้ครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ
รับชมความเดือดที่จะสะเทือนหน้าจอตลอดเดือนพฤศจิกายน
เมื่อแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทสู้ศึกไฟล์สำคัญครับ
ในศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิปฮีโร่ดีมครับ
ไทยรัฐช่อง สามสิบสอง ครับจัดเต็มความเดือดจากประเทศเมียนมาครับ
และนี่ครับภาพช้าจากยกที่ผ่านมาครับ
จังหวะกระซวกเข่าในครับของทั้งคู่
ดูเดือดจริงครับผ่านไปเพียงแค่สองยกเท่านั้นครับ

เมคานั้นมีลูกทีเด็ดที่เข่ายัดไส้เลยครับ
มาจับตาดูดีๆครับ
แต่คู่นี้นี่ใครเดินนั้นได้เปรียบเลยครับ
วันนี้จะล้างแค้นสำเร็จหรือว่าจะโดนย้ำแค้นครับเดี๋ยวดูกันครับ
พยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายครับเจ้าดาบดำ

หนึ่งสอง เอาละครับวงในล็อกใน เสียบกันคนละดอกคนละทีเลยครับ ล็อกใน
ยายามจะเด้งเข่าสู้ พยายามจะเร่งพยายามจะอาศัยลูกขยันครับเมฆายัดด้วยขวาอ้าวครับดับ
ลงล่างอีกที เสียบซ้ายเล่นมากๆนี่ต้องเจอ
ระยะให้ครบห้ายกนะครับ โอ้โหเมคานั้นยัดไส้
พยายามจะเด้งเข่าสู้ครับ พยายามจะไล่แขนหมุนเหลี่ยม

มาโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ ครับสลับแทงขวาครับ พยายามจะนวดลำตัวครับเกาะในแทงซ้าย หากับดาบดำตีคืน ดึงโอ้ยนี่ครับสกรูแทงซ้ายแทงขวาครับ
ดาวดำจับด้วยซ้าย โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ
แม่เป็นลัมโบจูเนียครับทางด้านดาบดำ
ไม่สะทกสะท้านกับความเจ็บปวดจริงครับ
เดินลุยอย่างเดียวแทงเข้าหน้าขาลงล่าง

ล็อกในหมุนเหลี่ยมกดลงมาตี

พยายามจะเล่นงานฐานล่างตลอดเลยครับดา
ดำขยับเข้ามาล็อกใน

โอ้แกเน้นบริเวณเหนือหัวเข่าเลยครับ

มาครับเด้งมา
โดนเช็คช่วงล่างเอ้านวดลำตัวอีกแล้วครับ

พยายามจะขยับแสนดำลงล่าง

คู่เปิดหัวจริงครับสนุกจริงครับ
หลังจากที่หยุดไปหนึ่งเดือนเต็ม

ครับเดินปรีเข้าใส่ลูกเดียวครับลงล่างอีกทีหมดยกที่สามครับ โอ้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าสถานการณ์นี้พลิกไปพลิกมา
คุณทีผมทีครับ สมศักดิ์ศรีคู่เปิดหัวเลยครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะต้นยกครับพยายามจะเร่งครับเสียบขวาเตะขวาครับ
แทงซ้ายยัดเข้าไปอีกที แต่ต้องดูครับดาบดำแกพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายครับ
แล้วมีศอกสลับครับ จังหวะศอกขวาของดาบดำเมื่อกี้นี่ทำได้ดีครับ
เมคานั้นยังเฉยแล้วก็คืนด้วยลูกยัดไส้เลยครับ
ไม่มียุบไม่มีแผ่วจริงๆครับทางด้านดาบดำ เจอวงในของเมคาครับ
เอาละครับ ผ่านไปสามยกครับตามต่อยกที่สี่ครับ
โอ้โหแต่ตลอดสามยกที่ผ่านมานั้นแลกกันสนุกทุกยกแล้วครับ

ดาบดำล็อกในแต่เมคาก็ไม่สนครับ
ติดตัวครับนี่ครับสลับแทงซ้าย

วางด้วยแข้งซ้ายดำลงล่างอีกที
นี่ครับพยายามจะเน้นไปเป้าเดิมครับ
ดาบดำเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวา
ไม่ขาดเด้งเข่าสู้โอ้โหล็อกล่างเลยครับ

แข็งแรงครับ มาครับเมคาดำดำก็

วางด้วยแข้งขวา
สามดาบทีบบนครับ โอ้พ

ดำประเภทใครดีใครอยู่เลยครับ
อ้าวได้เลือดเลยครับเมคา

พอครับ โดน ขาครับ โอ้แล้วปิดฉากเลยครับ โอ้ แม่ โอ้โ ห อือหือ
เตะหนักจริงครับโอ้โห โอ้โหแล้วเป็นทางด้าน
ดาบดำครับ โอ้ดาบดำปตททองทวี
ครับย้ำแค้นสำเร็จครับโอ้ทั้งสาม
ยกสองทั้งสามยกและห้ายกครับ
ครบเครื่องจริงครับวันนี้ดูครับ

ศอกสู้กับเมคาแต่โดนถีบโดนเจาะ
ยางแม่ แล้วเน้นไป
ที่เป้าใหญ่คือลำตัวครับนี่ครับ
เตะขาก่อนครับโอ้โห หลักไม่
ดีครับแล้วตุ้ยท้องครับ โอ้โห ดูครับเตะ ยัด

สะสมมาเรื่อยตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกที่
ครับ แล้วก็ยืนไม่ไหวครับดูครับเตะหนักจริงครับ
ดาบดำโอ้แล้วนวดลำตัวเข้าไปอีกครับ
ฉากไวครับส่งตรงขึ้นไปบนเวทีครับ เอาละครับ

สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวย
ชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริงรู้

แชมป์วางแผนทุกวันจันทร์วิเคราะห์
ทุกประเด็นวงการมวย ดูมวยตู้ต้อง

ดาบดำเล่นงานบนเวลาตัวด้วยหันขวา

นะครับ รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละห้า

ห้าหมื่น บาท each.

เรามีผู้ชนะใน
ดาบดำปตท.

คุณผู้ชมครับนี่แค่คู่แรกเท่านั้นนะครับ

มวยไทยไฟเตอร์